คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจชัยภูมิต้องการที่จะจับตัวคนผิดมารับโทษให้ได้
เพราะว่านายวิชัยก่อเหตุไปยิงนางวันเพ็ญภรรยา
จนนางวันเพ็ญได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นนะครับนายวิชัยซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ก็มาหลบอยู่ที่บ้านหลังนี้
และตำรวจออกหมายจับและตามมาจับกลุ่ม
แต่ปรากฏว่านายวิชัยประกาศลั่นบอกว่าจะไม่ยอมให้ถูกจับ
และเขายิงตัวตายในที่สุดเนี่ยนะครับ
นี่แหละฮะบ้านที่เกิดเหตุที่นายวิชัยยิงตัวตายนะครับ
คือบ้านเล็กที่๑๑๙หมู่สิบสองตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมินะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่นายวิชัยรองชัยภูมิอายุห้าสิบปี
ใช้ในการหลบซ่อนตัวหลังจากที่ก่อเหตุนะครับ
หนีความผิดในคดียิงนางวันเพ็ญเหล็กสูงเนิน
อายุห้าสิบห้าปีภรรยาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็หนีข้ามตำบลมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
สุดท้ายเขาก่อเหตุยิงตัวตายนะครับ
ด้านนางรัฐดาพรรองชัยภูมิอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นหลานสาวของนายวิชัยเนี่ยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากนายวิชัยก่อเหตุในการยิงภรรยา

นายวิชัยก็ขอหลบหนีมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ที่ตำรวจจะออกหมายจับแล้วก็ตามมาเพื่อจะจับกลุ่มนะครับ
ขณะที่นางบัวเรียนรองชัยภูมิหลานสะพ้ายของนายวิชัยบอกว่า
นายวิชัยเคยประกาศลั่นออกมาแล้วบอกว่าจะไม่ยอมให้ถูกจับนะครับ
แล้วก็เชื่อว่านายวิชัยนั้นทนแรงกดดันของเจ้าหน้าที่ไม่ไหว
ก็เลยล็อกประตูแน่นหนาแล้วก็ใช้อาวุธปืน
ยิงตัวเองเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเพื่อเป็นการหนีความผิดครับ
ด้านของตำรวจสพคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับ
ก็บอกว่าจริงแล้วพวกเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
พยายามที่จะตามมาจับกลุ่มคนทำผิดให้มารับโทษตามกฎหมาย
ไม่ได้เป็นการกดดันให้ฆ่าตัวตายเลยนะครับ
ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนร่างของนายวิชัยก็ให้นำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลชายภูมิ
ก่อนที่จะให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ
ส่วนอาการของนางวันเพ็ญภรรยาที่ถูกนายวิชัยยิงนะฮะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียูตึกฉุกเฉินใหม่ชั้นสอง
โรงพยาบาลชัยภูมิอาการนั้นยังโคม่าอยู่นะครับ